ดูกิจกรรมการแสดงออกซึ่งความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของภาคเอกชนกันบ้างนะคะ
ค่ายเพลงดังย่านลาดพร้าวค่ะได้นำศิลปินนักร้องนักแสดงทุกคนในค่ายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนได้จัดทำบทเพลงพิเศษรักพ่อไม่มีวันพอเพียง
โดยยกทัพศิลปินนักร้องนักแสดงผู้ประกาศข่าวและพิธีกรกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิต
มาร่วมถ่ายทอดนำทีมโดยฟิล์มรัฐภูมิใบเตยอาสยามมดณปภัสกระแตอาสยามจ๊ะอาสยามฟลุกจิระ
กุ้งสุธิราช จินตราภูลลาภ บาวี ลาล่าลูลู และศิลปินนักร้องอีกมากมายนะคะ
พร้อมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
พระมหากษัตริย์ทรงงานหนักผ่านโครงการในพระราชดำริ
กว่า สี่พัน โครงการเพื่อคนไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
ซึ่งเชื่อว่าพระราชกรณีกิจต่างของพระองค์
ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของประชาชนชาวไทยทุกคน
ที่ล้วนภาคภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าค่ะ นักร้อง ในเครือ อาร์ เอส ทั้งหมดนะครับรวมทั้งพิธีกรศิลปินนะครับ
ผู้ประกาศข่าว ดีเจ วีเจ ทั้งหมดในวันนี้ร่วมมือร่วมใจกันมาร้องเพลงนะครับเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ทุกคนยินดีที่แล้วก็เต็มใจที่จะมาอย่างยิ่งครับ
เพลงนี้เนี่ยนะฮะเราร้องไม่ได้ร้องด้วยความเศร้าโศกนะครับ
เราเปลี่ยนแปลงความเศร้าโศกเป็นความภาคภูมิใจในพ่อของเรานะครับ
ในเรื่องของ พระราชกรณียกิจต่างๆนะครับ
ตอนนี้นะครับแม้พระองค์ท่านจะจากพวกเราไป นะครับแต่ว่าความภาคภูมิใจนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงเป็น
แบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนชาวไทยยังคงอยู่กับพวกเราตลอดเวลาครับ ถือว่าได้รับเกียรตินะครับเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ได้ร้องเพลงเพลงนี้แล้วก็ถือว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยได้ส่งเพลงไปถึงคนไทยทั้งประเทศ
ในในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้รู้ว่าเรามีหัวใจดวงเดียวกันที่รักพ่อหลวงเหมือนกัน